กล้วยดีกว่าปลีกล้วยมันจะไปเหมือนแก้วมังกรได้ยังไงในหัวเขียว

กล้วยนางนวลเออเหมือนแก้วมังกรจริงๆ ว่ะ เออ จริง
นี่ครับคุณผู้ชมครับ กล้วยนางนวลสูงเมตรแปดสิบโอ้โหสูงนะ อืม
อยู่ในบ้านพักเลขที่สิบนะหมู่สองนะบ้านบ่อว่าตะบนปริกอำเภอทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราช มีความแปลกของกล้วยต้นนี้คือ
อยู่ที่ปลีมันนะครับเออเหมือนแก้วมังกรจริงอันนี้ยอมรับ
นะครับบางคนบอกว่าคล้ายกลีบดอกบัวก็เหมือนซ้อนกันเป็นชั้นชาวบ้านไม่เคยเห็นปลีกล้วยแบบนี้มาก่อน
นะครับก็เลยพากันมาดูนะครับตามความเชื่อ
นายอำนวยบุญมากเจ้าของบ้านเล่าบอกว่ากล้วยต้นนี้นะครับขึ้นเองตามธรรมชาติซะด้วยนะอยู่หน้าบ้าน
ทีแรกก็เห็นต้นเล็กอายุสักสองเดือนได้มั้งสองสามเดือนได้
ก็ยังคิดว่าเป็นต้นกล้วยน้ำว้าแต่พอมันเจริญเติบโตขึ้นก็เห็นว่าใบกล้วยมันพับเป็นกลีบแหลม
แล้วแทงโผล่ขึ้นมาจากดินรอบทิศเลยจนปัจจุบันมันสองขวบแล้วสองปีแล้ว

อะไรนะคือปลีเนี่ยนะครับมันอยู่บนต้น
แต่ปีเนี่ยสองปีมาแล้ว สงสัยอะไรอีกเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังหลังข่าวอ๋อ
ชาวบ้านที่เขาแวะไปดูเขาก็ส่องหาเลขกัน
เขาเห็นเลขสองตัวเอาล่ะคุณผู้ชม
เป็นหน้าที่คุณผู้ชมแล้วนะเพราะเบิร์ตไม่สามารถจริง
เป็นเลขสองตัวเป็นเลขสามตัว
บางคนจุดประทัดซะเลยดูไม่ชัดจุดประทัดดีกว่า
เดี๋ยวก่อนจุดประทัดแล้วมันจะชัดขึ้นได้ยังไง
ไม่ใช่จุดประทัดเสียงไทย

โห แกเรานี่ ก็นึกว่าจะเห็นเลขชัดขึ้น
เรานี่โอ้โหเอาใจออกหากหัวเขียวข่าวเด็ดซะละเกิน
ก็พี่บอกว่าเออดูไม่ชัดจุดประทัดเลย พูดไปเรื่อย

นี่ไง สามศูนย์แปดห้าสาม
อันนี้ เห็นวันนั้นเลย ไม่ได้เห็นในสองปี

มีปีเดียว ใช่ แต่ขึ้นมาสองปีแล้วเออ มัน อยากเคลียร์อะไรไหมจะได้ขยับเก้าอี้ให้ เอาไหม

ไหลเผือกมาแล้วจ้าไหลเผือกอ่า
ปลาไหลเผือกตัวมันเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูตามลายตามจุดตามตุ่มตรงนี้ซิว่า
มันจะเห็นเป็นเลขอะไรได้บ้าง
นี่ค่ะคุณป้านิพรเนี่ยนะก็นิพาพรก็ไปส่องหาตัวเลขอยู่
นี่เขาอยู่ที่หน้าบ้านบ้านเลขที่เท่าไหร่อะป้า
บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า หมู่ สิบสองจ้ะอยู่ที่อ่างทอง
ป้าบอกว่าไหลเผือกตัวนี้ยาวสักเมตรหนึ่ง

ก็ปลาไหลคือคือเขาบอกว่าจริงอะตามตัวมัน
มันอาจจะมีจุดแต้มสีดำแต่ปกติปลาไหลมันก็จะดำทั้งตัวใช่ไหม
อเขาก็เลยเชื่อว่าเนี่ยมันเป็นปลาไหลเผือก
ที่มันมีแต้มจุดสีดำแล้วหลานเนี่ยจับได้กลางทุ่งนา

เผือกขาวแล้วก็มีแต้มดำเนี่ย

ค่ะ ของหวยให้มาค้ำมาคูณนะเออถ้ามาให้ มีตัวเลขตัวหวยขึ้นนะคนที่มาเอาเขาจะได้ร่ำได้รวยกัน
ฟ้องคุณผู้ชมดีกว่า ไอ้ดอมนี่สองข่าวแล้วนะ เมื่อกี้ก็สองปีข่าว
เมื่อกี้ตอนตอนปล่อยเสียงนะ ก็ถามน้ำแข็งเผือก เผือก ยังไงปลาไหลมันเผือกยังมันเผือกยังไง มัน เผือกยังไง
อมเดิมทีน่ะคือเขาเชื่อว่ามันคือความเผือก
คือมันเป็นสีแบบว่าขาวสีอ่อนแต่มีจุดแต้มดำ
อันนี้มันออกแนวเป็นปลาไหลเผือกแปลก เพราะมันไม่เผือกไงเออ
มันไม่เผือกจริงอย่างนี้ ไม่เผือกจริงถ้าเผือกจริงต้องพวกเรา
จุดธูปเสี่ยงทายต้องมา ได้เป็น เลขอะไรลองดูแปดศูนย์แล้วเลขอะไรคะหก นะ อืม อะ อืมอืม อื ม

ไหนไหน แปลกยังไง เอาเหรอ อันนี้ อันนี้น่าจะมาเผือกไม่ได้

ที่จังหวัดชายภูมิครับชาวบ้านไปส่องเลขฝาโลงของพระเกจิดัง

นี่มากันเยอะเลยหลวงปู่สมภารอนาวิโลครับ
หลังนำร่างออกจากโรงแก้วในงานครบรอบวันละสังขาร
ที่วัดหนองไผลล้อมอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
วันศุกร์ที่ผ่านมา พระสงฆ์พร้อมกับศิษยานุศิษย์เนี่ย
และชาวบ้านจากทั่วทุกสารทิศก็ร่วมพิธีเปลี่ยนผ้าจีวรครับ
ให้หลวงปู่สมภารอนาวิโลอดีตเจ้าอาวาสคือท่านเนี่ย
มรณภาพไปตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีห้าสี่โน่นสิบสองปีแล้ว
สิริอายุท่านห้าสิบเจ็ดปีแต่ร่างท่านไม่เน่าไม่เปื่อยนะ
ลูกศิษย์ก็เลยนำร่างมาใส่ลงแก้วครับเก็บไว้ที่วัดแห่งนี้
แล้วก็จะมีพิธีเปลี่ยนผ้าจีวอนคือมีทุกปีแหละ
ปีนี้เป็นปีที่สิบสองแล้วที่จัดมาติดต่อกัน
ชาวบ้านให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือเลขฝาโลง
เลขฝาโลงคือหนึ่งห้าเจ็ดครับไปตรงกับเลขอายุสองตัวท้ายไง
ตัวท้ายของหลวงปู่สมภารก็คือห้าสิบเจ็ดปี
ชาวบ้านบอกจะนำเลขนี้นี่แหละไปเสี่ยงโชคกัน
พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ก็บอกว่าโอ้โหเลขนี้งวดนี้งวดนี้ขายดีเลย
เลขห้าเจ็ดนี้ขายดีเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับคนดังด้วย
อย่างอดีตนายกทักษิณเนี่ยก็อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ค่ะ
นายกคนปัจจุบันคุณเศรษฐาทวีสินอายุหกสิบเอ็ดพวกนี้ก็ขายดี
แล้วก็เป็นนายกคนที่สามสิบด้วยครับ
ส่วนข่าวของผมนี่คนสกลไปเที่ยวอุดรกันทำไมอะ
ก็เขาบอกว่าอุดรมีของดี
นี่ครับมาจากสว่างแดนสว่างแดนดินสกลนครเลยคุณผู้ชมครับ
ข้ามจังหวัดไปหาโชคหาลาบเพราะเขาบอกว่าไอ้ไข่รุ่นบันดาลทรัพย์
วัดศรีทรงธรรมบ้านหนองกล้าหนองหาอุดรธานีเนี่ย
โอ้โห เพิ่งให้เลขเด็ดมานะครับ
นักเสี่ยงโชคชาวสกลนครบอกว่าโอ้โหเพิ่งจะมาครั้งแรกกับวัดเนี่ย
เนื่องจากรู้ข่าวว่าน้ำตาเทียนที่ปรากฏอยู่ในอ่างน้ำมนต
ไอ้ไข่มันให้โชคงวดที่แล้วใช่ไหม

เดี๋ยวหนึ่งกันยายนนี้ฉันเอาบ้างนะครับ
มาขอโชคลาภบ้างโอ้โหชัดเหลือเกิน
ข้างบนนี่แปลเป็นอื่นไม่ได้เลยนะ
ข้างล่างอะ เจ็ดเก้าไหม
นี่เจ็ดเก้าโอ้โหเป๊ะนะครับ
แล้วก็ยังมีเลขเทวดาด้วย
นี่ครับเลขเทวดาเ ขียนอยู่บนกระดาษ นะ อ๋อค่ะ